ไปคือจังหวัดเลย ตามภูต่างๆคือทะเลหมอกก็สวยอากาศก็ดี

มาแล้วเนี่ยบอกใครคะ
คุณคิดว่าคนที่ไหนจะมาแล้วรู้ว่าเป็นคุณเหรอคะ

ว่ามีคนมาตอบจดหมายเราหรือเปล่า

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลเชียงคาญจังหวัดเลย

ลงพื้นถนนริมโขงถนนคนเดินอำเภอเชียงคาน เขาบอกเลยนะคะว่าถ้าจะมาเที่ยวแล้วมาทำแบบนี้ไม่ต้องมาเลยนะใครที่มาทำกับบ้านนี้เมืองนี้เราคนเชียงคานขอประณามว่าพวกจุดจุดจุดแย่มากขอให้คนเชียงคานเป็นหูเป็นตาช่วยกันด้วยถ้าใครเห็นให้โทรแจ้งหนึ่งเก้าเก้าหรือหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลยนะคนพวกนี้ต้องถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายอย่าปล่อยให้ได้ใจทำซ้ำแล้วซ้ำอีก
มันทำให้นักท่องเที่ยวหรือคนส่วนใหญ่ที่พบเห็นเสียความรู้สึกมากๆเนี่ย

รักษาสภาพความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวให้เขาด้วยนะคุณรับผิดชอบไม่ไหวหรอก